หมูหรือว่าลูกช้างหรือว่ายังไงตัวนี้ที่มันอยู่บนดอมนี้ค่ะ ไปดูพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ อ่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมจริงเป็นลูกหมูแต่บางคนบอกว่างวงเหมือนช้าง
นี่ตัวเมียนะหนักประมาณหกร้อยกรัมค่ะลำตัวสมบูรณ์เลย
บเท้าคู่หน้าคู่หลังยาวโค้งหูใหญ่เหมือนหูช้างแล้วก็มีจมูกแบบนี้ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นพระพิคเนธนำโชคลาภมาให้
ซากลูกหมูเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้ หกสิบทับหนึ่งนะคะอยู่ที่บ้านห้วยไซที่จังหวัดพัทลุง
คุณป้าประจวบเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าแม่หมูตกลูกมาแปดตัว
เมื่อคืนวันจันทร์แล้วเจ้าลูกหนูประหลาดเนี่ยเกิดมาเป็นตัวที่เจ็ด
พอตัดสายสดือมันตายเลยชาวบ้านก็มาขอดูแล้วก็มาขอเลขเด็ดด้วย
คือเขาบอกว่าเลขเด็ดเนี่ยเขามีการขอตามความเชื่อ
ก็ได้เป็นเลขเด็ดสามสามหนึ่งเขาว่าแบบนี้ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันนะคะ
โอ้โห โอ้โหน้ำแข็งนี่น่ารักเฮ้ยเชื่อพี่ นี่พี่ลองลองดูสักตัว เออ นี่มันอึ่งด่าง ดูดู อึ่งด่าง ดำ
นี่มันเข้าบ้านป้าสะท้อนครับบ้านเลขที่หนึ่งเก้าศูนย์ตำบลซับเปิบที่เพชรบูรณ์
แล้วของแปลกเข้ามาช่วงทางตรงก่อนวันออกสลากแบบนี้
ดอกไม้ทูบเทียนต้องมาครับอธิษฐานขอโชคลาภแล้วก็พากันจับอึงด่างมาส่องหาเลข
สะท้อนพลิกซ้ายพลิกขวาหน่อยไหม ไม่ใช่พลิกตัวเอง นะป้า พลิก อึ่ง ด่าง สิ สองศูนย์เก้า ศูนย์สอง เก้า
มีคนหนึ่งเห็น หนึ่งสี่ศูนย์ อีกคนเห็นเป็น
องศูนย์เก้า มีป้ายคนน่าจะเพื่อนป้าสะท้อนนะเห็นเป็นสองกับสามครับ

ผมไม่แพ้ใครเมื่อวานผมมีตภาพสีทอง
วันนี้ผมเอากบสีทองมาครับคุณผู้ชมครับ
เป็นไงโอ้โหมันทองเหลือเกิน
หนักกว่าอึ่งด่างอีก เออ
แข็งไม่ด่างทอง
เป็นมงคลนะแล้วก็จะมีโชคมีลาบ

นี่แหละครับกบสีทองครับอ้วนท้วนสมบูรณ์บ้านเลขที่ไปเลย

ตะบนห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับคุณผู้ชม
โอ้โหดูเขาเอามือค่อยลูบ

ไม่ลุกไม่ไป อยู่ตรงนี้แหละ เขาให้ไปเร็ว
นางสาววินิตาร่วมวงอายุยี่สิบแปดปี
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าค่ำวันจันทร์เธอกับแฟนเนี่ย
ออกไปจับกบตามในสวนยางนะครับจะเอาไปขาย

พี่น้ำแข็ง ภาพสวยข่าวนี้ภาพสวย มาทั้งครอบครัว
นี่แหละครับก็เอามาเจอกบสีทองปนมาก็แยกไว้
เพราะเชื่อว่ากบสีทองตัวนี้จะมาให้โชค

คือเขาบอกว่าสักวันไอ้กบสีทองตัวนี้มันจะต้องทำให้เธอถูกรางวัลใหญ่
กบ คังคกเขียดปาดไม่มีค่ะในข่าวนี้

ไปดูอะไรอะต้นไม้เหรอต้นไม้ต้นนี้เขาบอกว่าคือต้นสอนนาราย
แต่ดูสิคุณผู้ชมดู คือ เห็นไหม ด้านบน แตกยอดออก มาแบบ นี้เหมือนอะไรคะ โอ้ โอ้โห เห็นว่าอันเนี้ย อ๋อ หลายคน
พญานาค ใช่ใครก็บอกว่าเหมือนไปถามคุณป้าสนา
มันเป็นขวดขวดไม่เหรอดอม อ๋อ โอเค ครับ ไม่ใช่คนละอย่าง กัน เอออัน นี้เป็นต้นต้นไม้
เมืองที่บุรีรำพามาดูต้นสอนนารายแตกยอดแบบนี้ค่ะ
อยู่ที่บ้านเลขที่อะไรอะแปดสิบสองหมู่สี่ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีอาการแปลกป้าเนี่ยร้องไห้
ตัวสั่นเอามือนี่นี่ โอ้นี่เหรอ
หน้าอกตัวเองแบบนี้เหมือนกับหายใจไม่ออกค่ะ
ตะโกนให้ทำขันห้ามาให้ทีพ่อปู่มาแล้วตะโกนอยู่แบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านก็ไปจุดทูปไหว้ขอโชคขอลาบจากต้นสอนนารายนะ
เจ้าของบ้านจริงเนี่ยคือยายปัน

บอกว่าต้นสอนอะไรเนี่ยชาวบ้านเขาจะเรียกว่า ต้นอุ้ม เงินอุ้มทอง ปลูกมาว่า ได้ยี่สิบ
ลูกสะพ้ายที่ตายไปแล้วนะปลูกเอาไว้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วละ
แล้วมันเหมือนพญานาคมากเลยลักษณะ

แล้วบ้านเลขที่เมื่อกี้บอกไปคือ แปดสิบสอง
มันกลายเป็นสองแปดแปดสองแบบนี้ค่ะ
คนในบ้านก็ตื่นเต้นคนเขามาขอโชคขอลาบกันเพียบเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยท่าทางจะหายากแล้วนะ
เลขสองแปดแปดสองอีกคนนึงเขาบอกว่าเห็นเป็นเลขห้าเจ็ด
บนยอดสอนนารายด้วย

ต่อเนื่องด้วยต้นโพยักษ์สิบห้าคนโอบ
ต้นนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อว่ามีอะไรเด็ดครับ
โหใหญ่จริงยักษ์จริงนี่กี่คนโอบอะเนี่ย
แล้วดูสิ สิบห้าคนโอบ อายุ เก่าแก่ห้าร้อยปีฮะ โอ้โ ห

อยู่ในที่ตั้งวัดเก่าพื้นที่หมู่สองบ้านทองหลางที่อุทัยธานี

เป็นความหวังของชาวบ้านระแวกนี้ครับ
เพราะมีข่าวร่ำลือกันว่ามีคนมาไหว้ขอโชคลาภ

หนึ่งในชาวบ้านที่มาขอก็คือนางสายลมครับ

พวงมาลัยมาแล้วก็เกียร์ไม่ได้เอามานะเอามาแค่พวงมาลัยฮะ ครับ

แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าดวงดี

พอถูกรางวัลก็นำพวงมาลัยกลับมาไหว้ต้นโพทุกครั้งเลยครับ
งวดนี้ก็เอาแป้งฝุ่นมาโรยครับ
ไปโรยที่โคนต้นแบบนี้แล้วเอามือลูบแบบนี้
ส่องหาเลขเด็ดเช่นเคยเห็นเขาว่า
มีเจ็ดห้ามีเก้าด้วย
แล้วก็โชว์ลอตเตอรี่ที่เพิ่งจะซื้อครับ

บอก ยังไงดอมยังไง

หนึ่งห้าหก ยังไงบ้าง

เอาเลขนี้ก็ได้โอ้โหดอมโมโหเลยเหรอ

เกียร์มาแล้วผมเปิดไฟเลี้ยวไปพัทธลุงเลยก็แล้วกัน

เหล็กไหลควรเขี้ยม

บ้านพักของนายลินรักวงครับ

อยู่หมู่เจ็ดนะตะบนเขาดินอำเภอเขาพนม

ซึ่งบ้านนี้เนี่ยนะฮะแจกน้ำเหล็กไหล

บรรยากาศยังคึกคักเหมือนเดิม

เมื่อวานนี้นะครับมีชาวบ้านจากพิปูน

จังหวัดนครศรีธรรมราช
นำประทัดไปจุดแก้บนเพื่อ

ถูกรางวัลรับทรัพย์กันไปหลายคนเลย

ปลายประทัดเป็นเลขอะไร

อะไรน่ะ หกเก้าเหรอแล้วเลขล่างอะ

หรือแปดพี่เบิร์ต เออว่ะเออเออเออ
อะมาเจ๊ฟองเบียร์บ้างละกันค่ะ

ฟังดีๆ ฟังชัดๆ เจ๊ฟองเบียร์บอกว่าอะไรคะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกวันพฤหัสบดี

ก็อ่าวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพัน
นะคะหนึ่งศูนย์หก ปีหก
ขอฟันที่เออไม่ใช่ขอฟันที่หกพูดผิดค่ะเมื่อกี้

เพราะฉะนั้นจากการคำนวณอย่างที่เห็นนะ

แล้วเดี๋ยวลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เลขหกของเจ๊ฟองเบียร์จะเข้าเป้าหรือเปล่า

งวดนี้ให้อะไรเอาดูอยู่หน้าจอ
แคปหน้าจออุ๊ยเอามีหกเหมือนกัน